สถานการณ์น้ำที่เขื่อนพระรามหก

คือเขื่อนพระรามหกจะรับน้ำต่อจากเขื่อนป่าศักดิ์ชลสิทธิ์ ครับ
แล้วก็จะมาถึง ริมฝั่งแม่น้ำ บ้านเรือนของประชาชน
ตอนนี้ อำเภอท่าเรือเนี่ยเขาบอกว่า น้ำท่วมจะเต็มพื้นที่หมดแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ครับเขื่อนพระรามหกที่อำเภอท่าเรือ
จังหวัดพระนครศรีอยุธยาปรับเพิ่มการระบายน้ำเป็น เก้าร้อยหก ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ส่งผลให้แม่น้ำป่าศักดิ์นะครับท้นตะหลิ่งไหลเข้าท่วมบ้านเรือน
ประชาชนท้ายเขื่อนทั้งชุมชนวัดสตือชุมชนท่าเรือ
ประชาชนพ่อค้าแม่ค้าปิดร้านครับ ปิดร้านเร่งขนย้ายเข้าของไปอยู่บนที่สูงก่อนเนี่ย
ขนกันใหญ่เลยโอ้โอ้ยลื่นโอ้ยระวังพี่ระวัง
เนื่องจากไม่ไว้ใจในสถานการณ์น้ำ เกรงว่าระดับน้ำเนี่ยมันจะเพิ่มสูงขึ้นอีก
ส่วนวัดริมแม่น้ำป่าศักเป็นยังไง วัดสตือวัดเก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยในวัดเนี่ยฮะ ครับ
ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมแล้วนะครับน้ำไหลเข้าท่วมนี่นี่คือ องค์พระพุทธศัยญาติ
น้ำท่วมถึงฐานแล้วครับ เนี่ยฮะน้ำถึงประมาณข้อเท้าได้ไหม นะครับ อ๋อ ค่ะ
บางทีสูงถึงสามสิบเซนติเมตร โอ้ยคนจะไปสักการะไม่ไม่น่าจะได้แล้วมั้งเนี่ย
แต่คนก็ยังไป ดอม คนก็ยังไป นะฮะ โอ้ ไปเนาะ โอ้ย พี่เบิร์ตไม่ใช่ข้อเท้าครึ่งแข้งนู่นน่ะ
นี่แหละครับสามสิบเซนติเมตรได้นะฮะ ก็ ระวังเรื่องของน้ำกัดเท้า
ใช่ เป็นห่วงจริงเลยยังอยู่กับน้ำอีกนาน ใช่ค่ะ